สวัสดีครับ สวัสดีคุณชิสา สวัสดีคุณชนะนะคะมากัดให้สะบัดกับเราสองคนใน
คู่กัดสะบัดข่าวโอ้ยบ่ายอย่างนี้เหมือนไม่ค่อยจะมีแรงเลยคุณชิ
เป็นอะไรคุณไม่ได้กินข้าวเที่ยงเหรอคะ กินแต่ว่าอยากจะได้กำลังใจจากคุณผู้ชมนี่เป็นไง
ออดอ้อนพ่อจ๊ะแม่จ๋าก็ส่งข้อความไลน์มาพูดคุยกับเราได้เหมือนเดิมติดตามเราจนถึงช่วงท้ายของรายการเลยนะ
ถูกต้องแล้วค่ะอยู่กันไปบ่ายสามโมงครึ่งถึงสี่โมงสิบห้านาทีทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์แบบนี้นะ
แต่เราก็มีข่าวสารแบบนี้คุณผู้ชมติดตามกันทุกวันจันทร์ถึงอาทิตย์ดูกันไปยาวเลย
เอาล่ะฮะเรื่องราวข่าวสารของเรามันมีเยอะแยะมากมายวันนี้ให้ได้ติดตามกัน
มีเรื่องอะไรบ้างนั้นไปดูกันเลยในช่วงของสบัดข่าวเด็ด
ที่จังหวัดนครราชศรีมาวัยรุ่นคู่อริเปิดศึกตีกันในงานหมอลำ
งานนี้ไม่จบตามไปปาระเบิดต่อที่โรงพยาบาลล่าสุดเป็นยังไงต้องติดตาม
ส่วนที่จังหวัดปราจีนบุรีมีแก๊งโจรแอบเข้าไปขโมยบิ๊กไบท์ในหอพักกลางดึก
เจ้าของหอใจเด็ดคว้าปืนไล่ยิงสนั่น
เหตุการณ์นี้สุดระทึกเมื่อนุ่มข้ามทางมาลายแต่มอเตอร์ไซค์ไม่หยุดให้
เรื่องราวจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบชัดได้
คู่กัดสะบัดข่าว
เอาละครับคุณผู้ชมกลับมาในเบรกนี้ยังต้องการอยู่นะ
ข้อความจากคุณผู้ชมอย่านั่งดูเฉยส่งข้อความมาพูดคุยกันหน่อยดีกว่า
ส่งข้อความอะไรล่ะคะคุณชนะสิ่งที่คุณต้องการเป็นข้อความแบบไหนอะ
ข้อความที่แบบว่ามาคอมเมนต์กันหน่อยว่าแต่ละข่าวที่เราเล่าไปเป็นอย่างไรกันบ้าง
หรือจะส่งข้อความมาทักทายกันก็ได้นะครับ

ถ้าเลขบัญชีแบบนี้แล้วต้องรีบโอนรีบโอนบ้าเหรอหมดกันพอดี
เขาเรียกว่าคนที่ทุ่มเทให้กับความรัก
คุณผู้ชมฮะมากันที่เรื่องนี้กันบ้างดีกว่า
วัยรุ่นเลือดร้อนครับโอ้โหเลือดร้อนจริงที่โคราช
เขาบอกว่าแถวบัวใหญ่นั่นแหละ
มีวัยรุ่นคู่อริเขาตีกันในงานหมอลำถนนคนเดิน
คือมีคนบาดเจ็บแล้วส่งตัวไปที่โรงพยาบาล
วัยรุ่นกลุ่มนี้ยังตามไปอารวาสครับ
โอ้โห เนี่ยวุ่นวายกันทั้งโรงพยาบาลอย่างแรกระเบิดมาแล้วนะ
แต่เสียงมันดังสนั่นมาก แล้วที่สำคัญมีการมาเบิ้ลเครื่องโชว์อีก

เสียงดังหนวกหูไปลั่นเลยค่ะ
เรียกได้ว่าคนไข้หมอพยาบาลไม่ต้องพักกันแล้ว
ใช่ค่ะคุณเกิดอะไรขึ้นคะ
คือเรื่องของเรื่องครับวัยรุ่นตีกันแล้วเขาส่งคนเจ็บมารักษาตัวที่นี่
วัยรุ่นที่เขาตีกันก็ยังตามมานะพวกคู่อริ
ตามมาถึงที่โรงพยาบาลแล้วทำแบบนี้ครับถามว่าเกิดแถวไหน
โรงพยาบาลบัวใหญ่จังหวัดนครราชศรีมากับโคราชนั่นแหละครับ
เรื่องของเรื่องครับคือวัยรุ่นกลุ่มหนึ่ง
ไปมีเรื่องทะเลาะกับคู่อริที่มาจากแถวงานถนนคนเดิน
งานที่นั่นเขามีการแสดงวงดนตรีหมอลำกับคุณชิสา

บอกเลยนะคอนเสิร์ตเผลอยังไม่ทันจะจบดี

เขาบอกว่าในงานมีการคว่างปลาระเบิดปิงปองใส่กันด้วย
เอาแล้วดูคลิปนี้คุณผู้ชมดูไปเรื่อยนะครับ
เขาบอกว่าแม่ค้านะที่บริเวณหน้าเกาะกลางบึงบัวใหญ่

เขาบอกว่าวัยรุ่นสองกลุ่มเนี่ยมันเปิดศึกตีกันตะลุมบอลกัน
ปลาระเบิดใส่กันด้วยอย่างน้อยมีสักสองลูก

อ้าวแล้วสะเก็ดระเบิดมันยังไปโดนรถยนต์ที่
เขาขับรถมาเพื่อจะมาเที่ยวงานนี้มาเที่ยวดี

เขาบอกว่ามีชาวบ้านบางคนโดนลูกหลงด้วยนะ
พอเป็นแบบนี้ตำรวจและกู้ภัยก็รีบมาระงับเหตุแล้วค่ะ
ปรากฏว่ามีคนโดนมีดฟันที่แขนแล้วก็ถูกแทงด้วยนะ

เจ้าหน้าที่ก็เลยนำตัวส่งไปที่โรงพยาบาลบัวใหญ่

เฉินนะคุณคนรักษาแบบจะเป็นจะตายอะ

แล้วตามในคลิปเลยครับเหตุมันเกิดแล้วก็วุ่นวายกันเลย
ตอนกลางวันตอนกลางวันเคลียร์กันให้ลงตัวนะครับล่าสุดในตำรวจสภบัวใหญ่
ก็ประสานงานเจ้าหน้าที่แพทย์และพยาบาลโรงพยาบาลบัวใหญ่
เพื่อมาสอบปากคำเรื่องอะไรคืออยากจะรู้ว่าเป็นใครอะไรยังไงบ้าง
พยาบาลเขาเห็นเหตุการณ์เขาจะได้บอกคุณตำรวจได้ถูก
ได้ชี้ตัวถูกว่าใครเป็นใคร
เนี่ยพยาบาลนอกจากเขาจะต้องทำงานเหนื่อยอยู่โรงพยาบาลเขายังต้องมาโรงพักอีก
เออเสียเวลามาให้ปากคำเนี่ยคุณผู้ชม
ครับอะตอนนี้นะครับตำรวจเขาบอกว่าทราบตัวกลุ่มวัยรุ่นที่ก่อเหตุแล้ว
พบว่าเป็นกลุ่มวัยรุ่นที่มาจากอำเภอบัวลาย โอ้โหแล้วยังไง
เขาบอกว่าพากันมาแถวมาดูแถวหมอลำมาดูหมอลำแล้วทะเลาะวิวาสกับวัยรุ่นเจ้าถิ่น
จนมีคนบาดเจ็บ เออเจ้าถิ่นกับต่างถิ่นมาเจอกันทะเลาะกันในงานแสดงหมอลำแบบนี้เป็นประจำเลย
เบื้องต้นตำรวจเขาประสานไปยังเจ้าของพื้นที่คือตำรวจสภ.บัวลายนะ
ให้ดำเนินการจับกลุ่มกลุ่มวัยรุ่นที่มาก่อเหตุเดี๋ยวจะตามมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปครับ
ต้องจัดการให้เด็ดขาดจริงกับเรื่องแบบนี้ เป็นเรื่องร้อนของกลุ่มวัยรุ่น
เรื่องนี้ก็ร้อนเผาเหมือนกันนะคะหญิงสาวคนนึงเนี่ยคุณผู้ชมเธอไปเที่ยวมา
แล้วปรากฏว่าพอนั่งรถไปเนี่ยเธอก็อาเจียนอะ
กอากใส่รถเขาแบบนั้นทำไงอะมีเรื่องเป็นราวขึ้นมา
แต่ประเด็นมันอยู่ตรงที่ว่าแท็กซี่พูดจาเหมือนโลลามข่มขู่เธอด้วย

ยอมค่ะ พี่บอกว่าพี่ยอมรับพี่บอกพี่พูดจริงๆพี่คุยเล่นกับเน

ไหมดิฉันพูดแบบสุภาพนะเขาพูด
ยังไงคุณผู้ชมคงได้ยินกันไปแล้ว แล้วเธอ ครับ

คนนี้ก็วีดีโอคอลคุยกับสามีให้สามีมาคุยด้วยไง

เรียกว่าโมโหขั้นสุดแล้วอะค่ะ แล้วก็บันทึก

สาวรายนี้นะคะชื่อว่าคุณสงกรานค่ะเธอเล่าเหตุการณ์ให้ฟังว่า
คืนวันที่สิบสามกุมภาพันธ์เธอไปเที่ยวที่สถานบันเทิง
แถวถนนเข้าสารกับเพื่อนขากลับเมาอะแต่ก็ยังพอมีสติ
แต่ก็ไม่ถึงขั้นว่าเรียกแท็กซี่ทั่วไปที่ขับไปขับมาถูกไหม
เรียกผ่านแอปดีกว่า เรียกผ่านแอปเพื่อความมั่นใจนะคะ

พอเธอขึ้นรถไปแล้วออกมาไม่นานนักเธอก็อาเจียนใส่รถนะคะ
โชเฟอร์แท็กซี่ก็เลยโทรศัพท์ไปหาพี่สาวก็คือคนที่เรียกรถให้เนี่ย
บอกว่าให้มาชดใช้ชดใช้ค่าล้างรถหนึ่งพันบาทไม่รวมกับค่าเดินทางนะ
ซึ่งพี่สาวก็ยอมรับตกลงจะจ่ายให้อะค่ะ

แต่หลังจากที่วางสายไปแล้วทางโชเฟอร์แท็กซี่ก็ไม่ยอมจบไง

เขาโทรไปหาเพื่อนของเขาแล้วก็เล่าเหตุการณ์ให้เพื่อนเขาฟัง
แล้วเขาใช้คำพูดที่มันพาดพิงไปถึงผู้โดยสารคนนั้นที่มีอาการเมาอยู่นะ
ก็พูดในลักษณะแบบว่าจะลวนลามอะไรแบบนี้

โอ้โหเธอน่ะถึงแม้จะเมาอยู่แต่นั่งอยู่ด้านหลัง
เธอได้ยินโอ้โหฟิลขาดหายเมา

แล้วก็ปะทะคารมกันอย่างที่เห็น
สุดท้ายต้องไปจบที่โรงพักครับ
คุณตำรวจที่โรงพักว่ายังไง
บอกว่าให้เธอเนี่ยชดใช้ค่าล้างรถให้พี่แท็กซี่เนี่ยห้าร้อย

ส่วนกรณีที่พี่แท็กซี่พูดคุกคามทางเพศเนี่ยนะคะ
ตำรวจก็บอกว่าทำได้แค่ลงบันทึกประจำวันเอาไว้

บอกว่าเดี๋ยวไปร้องเรียนแอปพลิเคชันต้นสังกัด
ให้ลงโทษให้จัดการกับโชเฟอร์แท็กซี่รายนี้
นะเรื่องของอาชีพบริการเนี่ย
มันก็ต้องพูดจ่าให้มันภัยร้อสนอ
ให้มันพูดจาไม่กระทบกระเทือนจิตใจลูกค้านี่แหละ
ให้เกียรติซึ่งกันและกันดีกว่าพูดจาไม่ให้เกียรติแบบนี้
มันก็เป็นเรื่องแหละครับ ค่ะอย่าเห็นว่าเธอเมานะ
คนเมาบางทีเขาก็รักตัวเองเหมือนกันน่ะใช่ไหมนะคะ
คุณผู้ชมครับที่จังหวัดปราจีนบุรีเกิดเหตุระทึกครับ
มีแก๊งโจรจะไปขโมยบิ๊กไบท์แต่ทางเจ้าของหอเขาสังเกตเห็นพอดี
ตะโกนไปบอกเฮ้ยทำอะไรตะโกนอย่างเดียวไม่พอปึ๊กปึ๊กปึ๊กปึ๊ก

มาขโมยค่ะขโมย

รถเก๋งสีขาวก็จะขโมยรถค่ะ
โอ้โอ้โอ้
โอ้โหอ้าวคุณได้ยินไหมคุณชิสา ได้ยินสิคุณเสียงดังลั่นขนาดเนี้ย
น่าจะได้ยินไปกับผมด้วยนะปั้งเอ้ามีอีกปั้งโอ้โห
โจรกระเจิงนะครับวิ่งรีบวิ่งขึ้นรถแล้วก็ขับหนีออกไปเลย
ค่ะเนี่ยฮะคือกลุ่มเนี้ยเขาตั้งใจจะมาขโมยรถบิ๊กไบท์
คือเจ้าของหอเขาเห็นแล้วท่าทางไม่ดีตอนแรกก็ตะโกนไปก่อน
แต่ลักษณะตะโกนอย่างเดียวไม่พอซะแล้วมั้ง จนไม่ได้อะค่ะ
ยิงขู่ไปด้วยเลย นี่โจรก็กระเจิดกระเจิงไปเลยสิคุณ
นะคะช่วงเนี้ยเป็นเหตุการณ์เกิดขึ้นราวราวตีสามครึ่ง
วันที่สิบสี่กุมภาพันธ์ที่หอพักแห่งหนึ่งในอำเภอศรีมโหสถ
จังหวัดปราจีนบุรีนะคะครับเรื่องนี้เป็นยังไงนักข่าว
เราไปถามเจ้าของหอพักเลยเขาบอกว่าคนร้ายน่าจะมาเป็นแก๊งกันสักสี่คนอะ
ใช้รถเก๋งสีขาวไม่ทราบหมายเลขทะเบียนนะคะ
ทำทีเหมือนกับว่าจะเข้ามาจอดในหอพักอะค่ะแต่ว่าก็ขับเลยไปจอดอยู่ข้างรั้ว
เจ้าของหอเขาดูแล้วเอ๊ะมันผิดสังเกตเนื่องจากที่หอพักไม่มีบุคคลภายนอกเข้ามายามวิการแบบนี้เลย
จับตาดูไว้ก่อน กระทั่งเห็นคนร้ายเริ่มที่จะทำการขโมยรถบิ๊กไบค์ที่จอดอยู่ ค่ะ
ก็เลยตะโกนไปก่อนนะเฮ้ยใครอะใครอะมาทำอะไรแถวนี้
คนร้ายก็ตะโกนตอบกลับมานะบอกว่าเฮ้ยพี่ใจเย็นมาหาน้องเฮ้ย
น้องไหนไม่รู้จักแต่อย่างนี้ท่าทางเนี่ยเจ้าของหอเขาเห็นแล้ว
ไม่น่าจะแบบว่ามาทำดีหรอกทำไม่ดีแน่ เออ
เจ้าของหอเลยสั่งบอกหยุดนะอย่าหนีไปไหนทำท่าทำทางแบบว่า
แหมดูแล้วน่ากลัวเหมือนกันเจ้าโจรกลุ่มนี้เพราะมันมากันหลายคนเนี่ย
เจ้าของหอยิงปืนขู่ไปสองนัดโอ้โหคนร้ายกระเจิงครับ
รีบวิ่งหนีเลยทีเดียวแล้วก็รีบขึ้นรถหนีไปแบบนี้ครับ
หลังเกิดเหตุนะครับทางเจ้าของหอก็ไปแจ้งความเอาไว้ที่โรงพักนะครับ
แล้วก็คาดว่าคนร้ายเนี่ยเป็นแก๊งขโมยรถมืออาชีพ
เพราะไม่สนใจทรัพย์สินอย่างอื่นเลยจ้องแต่จะเอาบิ๊กไบท์อย่างเดียวเลยคุณชิสา
ก็ไปแจ้งความกับตำรวจสพศรีมโหสถนะคะ
ส่วนความคืบหน้าทางคดีนั้นนะคะพันธบทเอกเกริกสิทธิ์เนียมนัท
ผู้กำกับการสภศรีมโหสถบอกว่าได้ไล่ตรวจสอบวงจรปิดแล้วนะ
เห็นเลยว่าโจรมีพฤติกรรมก่อเหตุชัดเจน
และที่สำคัญคุณผู้ชมกล้องจับใบหน้าได้ชัดเลยนะ
ทางตำรวจชุดสอบสวนสืบสวนเนี่ยเขาก็จะเร่งติดตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีให้เร็วที่สุดค่ะ
เพราะว่าหลักฐานชัดเจนแบบนี้น่าจะจับได้ไม่ยากนะคะ
เรื่องของอาหารการกินกันบ้างฝากเตือนกันหน่อย
ถูกต้องใครที่ชอบกินเมนูอาหารญี่ปุ่นอย่างแซลมอน

มันจะเผ็ดมันจะแบบว่าปี๊ดขึ้นสมอง
โอ้โหคุณแต่ถ้ากินเยอะเกินไปกินปริมาณมากเกินไป
ระวังนะจะมีอาการแบบผู้ชายคนนี้ค่ะ
คุณชิสา อย่างนี้เลยเหรอ ค่ะคุณ
ใครจะไปคิดว่ากินวาซาบิแล้วจะหมดสติจนกระทั่งว่าเสียหลักเสียการทรงตัวไปเลย
ผมเข้าใจนะบางทีจังหวะมันขึ้นมันจะฮึดโอ้ยมันแบบว่าจี๊ดสมองจี๊ดสมอง
แต่แต่แต่นี่มันโอ้โหอาการแบบเนี่ย

เขาบอกว่าภาพตัดมืดจอดำดับสนิทไปเลยอะ
เรียกว่าเป็นนาทีชีวิตก็ว่าได้นะคะ
เกิดขึ้นกับนายธวัชชัยบันเลงศัพท์อายุสามสิบสี่ปีค่ะ
กำลังกินอาหารกับภรรยาอย่างอเด็ดอร่อยที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งในเขตอำเภอท่าใหม่จังหวัดจันทบุรี

อยากรู้ไหมอยากบอก เออจะบอกมาสิ

ไฮไลท์ก็คือปลาแซลมอนจิ้มวาซาบิ

ทานกันอยู่สักครึ่งชั่วโมง
ก็กินเมนูแซลมอนจิ้มวาซาบิเป็นเมนูจานสุดท้าย

กินไปสักสี่ห้าคำจนวาซาบิเกือบหมดซองอะ

แต่คุณสังเกตนะเขากินไปไม่ทันไร
อาการของเขาเนี่ยนะคะเหมือนกับหายใจติดขัด
สักพักก็หงายเงิบแบบนี้หมดสติพนัก

ภรรยาเห็นแบบนั้นก็รีบตรงดิ่งมาหา
มาช่วยตบตบตบทุบทุบตบ

งานนี้คือต้องยอมให้ภรรยาตบจริงค่ะ

เหมือนมีปฏิหารคุณชนะอาการดีขึ้นเฮ้ย
กลับมาฟื้นนั่งกินต่อได้อีกค่ะคุณ
ต้องบอกว่ารอดตายเพราะเมียจริงจริงนะ เออต้องยอมแล้วงานนี้
โอ้โหเอาไปถามคนที่เขามีอาการนั่นแหละนายธวัชชัย
เขาบอกว่าตอนนั้นน่ะทานไปเกือบครึ่งจานแล้ว
ตอนแรกกะว่าจะซัดหมดจานแต่พอมีอาการเลิกกินเลย

เขาบอกว่าตอนแรกนะมีอาการแบบว่าวาซาบิก
มันขึ้นสมองอันนี้เข้าใจได้ปกติ
แต่อาการตามมาคือยังไงมันหายใจไม่ออก
โอ้โหสักพักหมดสติภาพตัดไปเลย
โอ้โหเห็นแบบนี้แล้วตัวเขาเองก็อยากจะฝาก
เหมือนกันใครที่ชอบทานแบบว่าปลาดิบกับวาซาบิ
กับอาหารญี่ปุ่นต้องระวังให้ดี
ไปลองฟังเสียงเขาพูดหน่อยครับ
ก็พอกินไปได้เสร็จปั๊บก็
เหมือนกับความรู้สึกเหมือนกับวาซาบิมันขึ้นขึ้นสมองอะ
เนอะ พอมันขึ้นแล้วก็สำลักไปเลย
พอสำลักปุ๊บเราก็หลังจากนั้นก็ไม่รู้สึกเลยแหละไม่รู้ตัวแล้ว
คือหายใจไม่ออกเลยอะครับ คือมันก็

มันก็แบบโลกมันมืดไปเลย
อืมโลกมืดไปเลย แล้วช่วงนั้นนี่คือมันเหมือนดับไปเลยใช่ไหมเหมือน ใช่ครับ
หายทุกอย่างแล้วก็ ตัดไปเลย ภาพตัด
ภาพตัดไปเลย ใช่ นี่เล่ากันเหมือนเป็นเรื่องเล่นแต่เอาจริงอันตรายนะ
ใช่ค่ะส่วนคุณคนนี้คือภรรยาของผู้ประสบเหตุนะคะคุณสิรินทิพย์ปฐุมบอกว่า
ตัวของคุณสิรินทิพย์เองมีความรู้เกี่ยวกับการปฐมพยาบาลเบื้องต้นอยู่แล้ว
พอเห็นเหตุการณ์แบบนี้ก็เลยรีบเข้าไปช่วยทุบหลังสามีจนอาการดีขึ้นอย่างรวดเร็ว
คุณเรื่องแบบนี้ดิฉันเคยเจอกับตัว สามีดิฉันเนี่ยค่ะเปิดฝาโซดาแล้วก็ยกกระดกเลย ยังไงครับคุณชิสา
กปั๊บกระดกปุ๊บมันเหมือนกับว่าร่างกายเนี่ยขาดออกซิเจนชั่วขณะเพราะว่ามันเป็นโซดามันอัดแก๊สใช่ไหม
มันเป็นโซดาขาวหรือว่าโซดาเหลืองมีฟอง โซดาเพียวเป็นโซดาขวดเปล่าๆอันนี้ไม่ใช่เรื่องขำนะคุณชนะ

ฝากเตือนเรื่องของทางม้าลายกันด้วย

สร้างจิตสำนึกเห็นทางมาลายชะลอเถอะครับ
งั้นอุบัติเหตุมันจะเกิดขึ้นแบบนี้ครับ
คุณผู้ชมดูนะเดินมาแล้วแล้วเนี่ยฮะ
โอ้โหแล้วคนที่โดนชน นิ่งสนิทนอนอยู่ตรงนั้นเลยครับเห็นไหม

ถูกต้องครับชนแรงเลยครับเหตุการณ์เนี่ย
เจริญย่านสะพานใหม่โอ้แถวนั้นคนพลุกพล่านนะ เนี่ยฮะโอ้โหเขาคงจะกล่าวว่า ใช่
น่าจะปล่อยให้ข้ามแล้วล่ะเนาะแต่มอเตอร์ไซคันนี้บีบแต่ด้วย
แล้วก็พุ่งมาอย่างแรงเรียกได้ว่าไม่มีท่าทีว่าจะชะลอเลยคุณชิสา
จังหวะของรถมอเตอร์ไซค์เขาก็เหมือนกับเป๋เหมือนกันนะจะเอายังไงยังตัดสินใจไม่ถูกอะ
คนที่ชนก็เจ็บเหมือนกันนะคะอีกอย่างหนึ่งก็คือรถที่สัญจรไปมาเนี่ย
น่าจะสังเกตดูหน่อยเหมือนกันนะว่าเอ๊ะมีคนที่รอข้ามถนนอยู่ไหม
อีกฝั่งเนี่ยก็เป็นแม่กับลูกเห็นไหมเขายืนรออยู่นะคะแต่ก็แหมรถมาไวเหลือเกิน
ไม่มีคันไหนจอดให้คนข้ามเลยอะคุณครับอะมาเตือนภัยกันนะคุณผู้ชมค่ะ
เรื่องของการใช้รถใช้ถนนไม่ว่าจะเป็นคนขับรถหรือว่าจะเป็นคนเดินถนนเองก็ตาม
ต้องระมัดระวัง คนที่เดินข้ามทางมาลายอย่างแรกต้องระวัง
อย่างที่สองคนที่ขับรถมาจะเป็นมอเตอร์ไซค์หรือว่ารถยนต์เจอทางมาลาย
ชะลอเถอะครับเอามาให้ดูกันแบบนี้บ่อยอย่าเพิ่งเบื่อ
มันเหมือนเป็นการเติมวัคซีนเติมวัคซีนสร้างจิตสำนึกที่ดีครับ
เยี่ยมมากเลยคุณชนะค่ะแล้วต้องขอบคุณ

ไปดูหนึ่งพิธีกรรมโบราณพิธีกรรมนี้ดิฉันยังไม่เคยได้ยินชื่อเลยนะคุณผู้ชม
มันชื่อว่าพิธีสวดส่งเปรตค่ะคุณชนะ ส่งเปรต
ค่ะเขามีวิธีการสวดแบบไหนบรรยากาศเป็นยังไงไปดูกันหน่อยค่ะ
นี่คุณผู้ชมพิธีกรรมโบราณที่เรียกว่าสวดส่งเปรตหรือประเพณีทำบุญอุทิศให้แก่เปรตชนผู้ล่วงลับไปแล้วค่ะ

เป็นประเพณีของชาวพุทธสมัยโบราณคุณชนะ
เขาก็มุ่งเน้นทำบุญให้เหล่าเปรตชนหรือว่าผู้ล่วงลับไปแล้วเนี่ย
ให้ไปสู่สุขติหรือทุกขติก็ขึ้นอยู่กับการทำกรรมมาด้วยทำกรรมดีก็ได้เสวยสุขทำกรรมไม่ดีก็เสวยทุกข์กันไป
เอาคือส่วนใหญ่เขาก็จะเรียกว่าพิธีแบบว่าสวดส่งเปรตอะไรแบบนั้นน่ะเนาะคุณชิสาเนาะ

คือทั้งนี้นะครับเอาจริงแต่ละพื้นที่มันก็ไม่เหมือนกันมันก็ขึ้นอยู่กับว่าประเพณีโบราณของแต่ละพื้นที่เป็นอย่างไร

เอาที่เห็นอยู่เนี่ยมันเป็นเรื่องของความเชื่อส่วนบุคคลนะคุณผู้ชมนะดูแล้วก็ต้องใช้วิจารณญาณกันด้วย

เจ็ดเจ็ดเจ็ดเก้าเก้า โอ้คุณแบงค์นะ

อืมอะมาเรื่องนี้กันบ้างดีกว่าที่จังหวัดสุรินทร์คุณยายวัยเจ็ดสิบปีโอ้โหแกบอกอดรนทนไม่ไหวแกฝันเห็นบางสิ่งบางอย่างต้องนิมนต์พระมาช่วยครับ

พาไปที่นี่ก่อนที่บ้านโชคใต้หมู่ที่สี่ตำบลอุโลกอำเภอลำดวนจังหวัดสุรินทร์
ไปเจอกับยายคนนี้ชื่อนางสอดจารัสอายุเจ็ดสิบสองปี
สอดบอกว่าเนี่ยฮะเดินทางมาตรงนี้เป็นที่ดินของหลานสาวแล้วก็นิมนต์พระมาหนึ่งรูป
มาทำพิธีเส้นอาหารให้กับผีปู่ย่าตายายรวมไปถึงเจ้าที่ที่คอยปกปักรักษาสถานที่ตรงนี้

เอ้าเธอบอกว่าเธอถูกเจ้าที่ผีเจ้าที่ในพื้นที่แห่งนี้เข้าฝัน

โดยผีเจ้าที่มาปรากฏในฝันเป็นชายแก่มาบอกกับเธอว่าหิวหิวข้าว

นางสอดก็ถามว่าแล้วท่านเป็นใครล่ะ
ชายแก่ในฝันก็บอกกับตัวเธอนะว่าเขาเป็นเจ้าที่ที่คอยปกปักรักษาที่ดินของหลานสาวเธอไง
อ่าแต่ว่าสาเหตุที่เจ้าที่หิวเนี่ยก็เพราะว่าไม่มีใครมาถวายของให้กิน

เนื่องจากว่าหลานสาวซึ่งเป็นเจ้าของที่เนี่ยไปทำงานที่ต่างประเทศ

ไม่มีใครมาถวายข้าวของอาหารต่างให้
ก็เลยมาเข้าฝันคุณยายนี่แหละเผื่อว่าคุณยายจะมาเส้นไหว้ถวายอาหาร
แล้วเดี๋ยวจะให้โชคให้ลาบต่อไป
เอาเอานางสอดได้ยินอย่างนั้นจึงนำของมาถวายให้กับ ท่านผู้นั้น
ก็คือผีที่เธอบอกว่าเจอนั่นแหละผีเจ้าที่อะ
มีอะไรบ้างอะอาหารขาวหวานสุราขาว
เดี๋ยวอะไรคุณกลืนน้ำลายทำไม?
มันเป็นจังหวะน้ำลายมันเต็มคอพอดี

รวมไปถึงขันห้าและขันแปด
พิธีทั้งหมดอยู่ในการดูแลของพระที่นิมนต์มาด้วยนะ
หลังจบพิธีถวายก็ได้มีการจุดทูปเสี่ยงทาย
ก็หวังว่าจะได้โชคได้ลาบกันละครั้งนี้นะ

ต่อกันอีกเรื่องของความแปลกนะคะ
ผลไม้ที่เราคุ้นตาเนี่ย
เวลาบางครั้งมันออกมา
มันอาจจะไม่ใช่ผลไม้ก็ได้

คุณดิฉันบอกแล้วว่าบางทีผลไม้ที่เรารู้จักคุ้นเคยเนี่ย
มันอาจจะไม่เหมือนกับที่ที่เราเคยทานเสมอไป

เอ้ยเอาอย่าหาว่าลามกจกกระเปรตอะไรคุณผู้ชม
แล้วก็พูดกันไปตามที่เห็นเนี่ยนะ

สวรสทำไมมันเป็นทรงแบบนี้นะคะ

สวรสหรือเขาเรียกอีกอย่างว่ากระทกรก

ต้นนี้แต่ปลูกเป็นซุ้มไม้เลื้อยเป็นไม้ประดับ

ที่บ้านเลขที่หนึ่งศูนย์ห้าหมู่เจ็ดตำบล

นายสงกรานปัญญาเหมืองอายุห้าสิบสามปีครับ
โอ้เขาบอกว่าเขาน่ะเป็นช่างทำเฟอร์นิเจอร์

เขาปลูกต้นนี้มาปีกว่าแล้ว

ออกมากับปกติดีลูกกลมกลิ๊กเลย
แต่ไอ้รุ่นที่สามเนี่ยมันยังไงยังไงอยู่นะ

เนี่ยออกมาอย่างนี้โอ้โหยาวเฟ้ยเลย

มันออกมาเป็นโอ้ยไม่รู้จะพูดยังไงอะ เออมันแปลกอะแต่ตัวเขา เออลักษณะมันแปลก
เดี๋ยว คุณชิสาคุณอยากทานว่าเอาจริง ดิฉันชอบกดทกรกหรือว่าเสาวรสนี่มากเป็นผลไม้อม ชอบเหรอ
เปรี้ยวอมหวานทานแล้วชุ่มคอมาก

ดิฉันขอคิดก่อนว่ามันจะต้องผ่าแบบไหนดี อุ้ยอย่าผ่านะ
ทำไมล่ะจะกินยังไงล่ะไม่ผ่านอะ ใจคอไม่ดี
ทำไมล่ะคุณคุณกลัวอะไรอุ้ยเห็นแล้วหวัดเฉียว
มันก็ผลไม้นะ เอาเอาเอาเอาคุณผู้ชมดูแล้วใช้วิจารณญาณกันด้วยนะ
เอาว่าเหมือนอะไรผมว่าคุณผู้ชมน่าจะมีความคิดเห็นที่แตกต่าง
คุณชนะมันเกิดจากการที่แบบเหมือนเอายางไปรัดเอาอะไรไปครอบมันไหม
เฮ้ยเอายางไปรัด ตายแล้วทรมาน เออ เอ้ยมันก็ทำให้มันผิดรูปไง
แต่ไม่ไม่แน่ใจว่านี่คือโตเต็มที่หรือยังคะ เออคุณว่าโตเต็มที่ยัง
ดิฉันไม่มั่นใจ ดิฉันว่ายังดิฉันว่ายังเพราะมันยังเขียวอยู่ ในในในความคิด
มันจะเขียวอยู่ ใช่ถ้าหากมันจะใหญ่กว่านี้มันก็คงจะเปลี่ยนสี
เป็นสีอะไร สีแดงแดง
สาวรสมันต้องสีแดงอะเนาะ ก็ว่ากันไปคุณผู้ชม อ่าก็ใช่ไง
ครับเดี๋ยวเราจะพักกันแป๊บเดียวนะเดี๋ยวช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบชัดได้
คู่กัดสะบัดข่าว มามา
มาช่วงนี้นะครับอย่าเพิ่งเบื่อกันนะเตือนภัยกันเรื่องของอุบัติเหตุเยอะหน่อย
เพราะเราเป็นห่วงจริงนะไปดูอุบัติเหตุครั้งนี้กันหน่อยนะครับ
โอ้โหเรียกได้ว่ารถเนี่ยเขามาก็ระวังแล้วแต่สุดท้ายก็เกิดอุบัติเหตุอยู่ดีครับ

ยังไม่ได้บอกนะว่าใครผิดใครถูกแต่บอกไว้ก่อนอุบัติเหตุแถวนี้
เกิดขึ้นบ่อยถามว่าแถวไหนมันเป็นแถวสี่แยกนะครับ
ที่บริเวณถนนราชปารภแยกซอยรางน้ำอ่าสังเกตให้ดีจุดตรงเนี้ย
ลักษณะมันมีทางม้าลายด้วยลักษณะรถเก๋งเนี่ย
เขาก็จะตรงไปถูกไหม แต่ผมแค่ลองเดาดูนะว่ามันอาจจะเกิดว่ามีมุมอับสายตา ค่ะ
มองไม่ทันจะเห็นรถมอเตอร์ไซค์ ก็อาจจะเป็นเพราะรถคันที่มีกล้องหน้ารถนี่แหละ
บังอยู่บังอยู่หรือเปล่าเออมันก็ไม่แน่เหมือนกันแต่อย่างนี้ครับ
อยากจะบอกว่ามันต้องระวังจริงการเคลื่อนรถเคลื่อนตัวทั้งสองฝั่งเลยนะ
อ่าวันนี้หมดเวลาซะแล้ว นะคุณผู้ชมส่งข้อความไลน์มาขอบคุณมากๆเลยจริงๆ
ติดตามเราจนถึงช่วงท้ายของรายการลากันด้วยคลิปเจ้าหมาพันโกเดอร์
เนี่ยจะเสี่ยงทายขนมในมือเจ้าของว่าเป็นอะไร จะได้กินหรือเปล่า
ติดตามด้วยนะรายการต่อไปข่าวเย็นไทยรัฐรออยู่ต้องลาไปแล้วสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ
เรา